สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
พูดถึงในเรื่องของการปั่นจักรยานนะครับตอนที่เป็นผู้เล่นเองร่างกายเราก็ใช้ขา นะครับ
เราต้องหาเขาเรียกว่าโปรแกรมทำไงจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเราได้ทำงาน
พร้อมไปพูดคุยกับถั่วและเชิญยิ้ม
ผู้ปลุกกระแสการเชียร์ฟุตบอลไทย ที่แฟนบอลชาวไทยและชาวต่างชาติ
ต่างก็ยกย่องให้ว่าเขาคือตำนานของพลังแห่งการเชียร์
เราไปเห็นเม็ดเหงื่อของเขาเนี่ยเขาทำเพื่อประเทศชาติอะ
เขาทำเพื่อใคร เขาทำทำไม เออ เออ
ถ้ามันไม่มีกองเชียร์เนี่ย แล้วเขาจะกำชัยชนะมาได้ยังไงอะ
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการ เชียร์บอลไทยกับซิโก้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ
และนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ

เวลาดีๆแบบนี้แปดโมงวันเสาร์

เรามาดูรายการกีฬาดีๆแบบนี้นะฮะผมจะ

เรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ทั้งในสนามนอกสนามแบบ exclusive สุดๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ
นั่นก็คือน้าถั่วและเชิญยิ้มครับ

แกเชียร์กีฬาเกือบแทบทุกชนิดเลยนะครับ

ฮึกเหิมมีแรงในการแข่งขัน

แต่ก่อนที่จะไปเจอนะฮะเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ

อัปเดตนะฮะข่าวสารฟุตบอลไทย
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนดีกว่านะครับ
อัปเดตข่าวฟุตบอลทีมชาติไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ซึ่งข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจมากที่สุด

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนที่ ยี่สิบเจ็ด

โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ประกาศแต่งตั้ง มิโลวาน ลาเยวัช กุนซือชาวเซอร์เบีย
เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทย
ด้วยสัญญาหนึ่งปีในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางด้านโค้ชเห่งวิทยาลาวหกุล
ประธานเทคนิค สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนเข้ามาสมัครเยอะมาก

โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้แถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบถึงสาเหตุ
ของการเลือกมิโลวาน ลาเยวัช
ดีตกุนซือทีมชาติกาน่าว่าเป็นเพราะ
วิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม

เป็นคนที่คุ้นเคยกับ

มีความสามารถ ดีกว่ากลุ่มสตาฟของทุกๆคนที่ที่นำเสนอเข้ามาครับ โดยเป้าหมายของรายวัชหลังจากนี้คือการพัฒนาทีมชา
ติไทยให้มีอันดับโลกที่ดีขึ้น ซึ่งจะมีการประเมินจากการแข่งขันในเกมคัดบอลโลกที่เหลืออีก สาม เกม และในแมตช์ฟีฟ่าเดย์หากผลงานดีจะเพิ่มสัญญาให้ตามเงื่อนไขอย่างแน่นอนสำหรับ
แฟนบอลทุกคนก็ขอช่วยกันให้กำลังใจและส่งเสียงเชียร์ให้กับเหล่าช้างศึกไทยกันต่อ เพราะพวกคุณทุกคน

ส่วนตอนนี้เราไปพบกับพิธีกรของเรา
คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อเลยดีกว่าครับ

อัปเดตนะฮะข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกันไปนะครับ
ช่วงหน้าเราจะเจอโค้ชซิโก้ก่อนนะครับ
กับกิจกรรมยามว่างของเขานั่นคือการปั่นจักรยาน
เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าปั่นจักรยานมันดียังไง
ก็คือพี่โก้ชอบดูแลเรื่องของร่างกาย
ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็คงจะเห็นแต่ในสนามฟุตบอล
กีฬาประเภทอื่นจะมีบ้างในเรื่องของการปั่นจักรยาน